คุณผู้ชมต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะคะหลายคนค่ะต้องส่งกำลังใจให้นักคอมและก็ครอบครัวค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะเราก็ได้ทราบอาการป่วยของนคร
หลายคนตกออกตกใจนะคะเรียกว่าทั้งประเทศนี่แหละคุณผู้ชมนะคะ
หลังจากที่ทราบว่านครเนี่ยป่วยนะคะก็เชื้อลงปอดค่ะ
แล้วก็ปอดอักเสบนะคะแล้วก็ล่าสุดไตวายต้องใช้เครื่องช่วยหายใจด้วยค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะอย่างที่ทราบกันค่ะเมื่อช่วงประมาณสองทุ่มค่ะ
ก็ได้ออกมาเปิดเผยอาการของคุณพ่อนะคะที่ไม่ค่อยสู้ดีนักค่ะ
คุณไอซ์นะคะลูกสาวพูดไปก็ร้องไห้ไปด้วยคุณผู้ชมคลิปนี้
คือเชื่อว่าใครหลายคนได้ดูก็คงสะเทือนใจนะคะ
มันมีประโยคที่บีบหัวใจคนเป็นลูกมากจริงนะคะ
คือคุณไอซ์บอกว่าเนี่ยตอนนี้คุณหมอทำการฟอกไตวันละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ
คุณหมอให้นาคอมนอนคว่ำเพื่อให้ออกซิเจนทางปากนะคะ
เพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปฟื้นฟูร่างกายค่ะคุณผู้ชม
เราไปฟังคลิปเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
เรื่องปอดเรื่องไตอะไรพวกนี้
มันเริ่มล้มเหลวไปทีละอย่างเนี่ยมัน

แล้วก็คุณหมอก็เลยไม่ไม่สามารถรับปากได้เต็มที่ว่ามัน
มันจะกลับมาเป็นปกติได้ไหม
พยายามประคองอาการไปและรักษาให้โรคโควิดหาย
คุณหมอบอกว่ามีแค่ทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้อาการของพ่อค่อมดีขึ้นคือ
โรคโควิดต้องหายไปจากปอดครับ
คือทั้งคู่นะคะคุณผู้ชมที่เห็นในคลิปก็คือว่ากักตัวอยู่
คือสภาพจิตใจตอนนี้คือทั้งครอบครัวของนาคอมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกัน
นครป่วยอยู่นะคะแล้วก็แม่เอ๋ภรรยาก็แยกไปอยู่โรงพยาบาลที่เหลือ
คือจะไปช่วยจะไปหาพ่อก็ไม่ได้
ทำได้แค่แบบอัปเดตอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเห็นใจมากจริงนะคะคือใครหลายคนได้ดูคลิปก็คือที่ไอซ์พูดเนี่ย
พูดจากความรู้สึกนะคะที่บอกว่าหมอท่านใดถ้าเก่งนะคะช่วยพ่อหนูด้วย
แล้วก็ร้องไห้คือคือนักข่าวอะโทรไปถามไอซ์เยอะก็เลยต้อง
ก็เลยต้องแบบอัดคลิปแบบนี้เพื่อจะอัปเดตนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเรามาดูช่วงไทม์ไลน์ของนครกันหน่อยดีกว่านะคะ
ช่วงเข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่ว่าทราบว่านครติดเชื้อโควิดค่ะตาม
จอที่เราขึ้นอยู่เลยนะคะคุณผู้ชมนครเนี่ยทราบว่าตัวเองติดเชื้อโควิดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ หลังจากนั้นค่ะไล่กันเรียงกันมาเลยนะคะเนี่ยช่วง สิบ เมษายนนะคะก็พี่บอลเชิญยิ้มติดกันไป สิบเอ็ด เมษา ค่ะ
โรงพยาบาลพร้อมให้บริการทั้งครอบครัว สิบเอ็ด คนไปตรวจ
เมษาผลตรวจออกช่วงเย็นนครติดโควิด
อย่างที่บอกไปว่าทราบเมื่อวันที่สิบสองหลัง จากนั้นค่ะคุณผู้ชม ค่ะ อืม
เมษายนผลจากเอ็กซเรย์พบว่ามีจุดที่ปอดหนึ่งจุด
แต่ยังไม่แน่ใจว่ามาจากการที่นักคอมเคยป่วยเป็นปอดอักเสบหรือเปล่า
หลังจากนั้นสามวันนี้แหละค่ะสิบเจ็ดเมษาอย่างที่ขึ้นไป

ก็ พบฝ้าหนาที่ปอดนครนะคะแล้วก็มีการย้ายโรงพยาบาล
เมษายนนักคอมก็เริ่มมีอาการเหนื่อย
แต่เห็นบอกว่ายังเหนื่อยไม่มากตอนนั้นนะ
คุณหมอก็ให้นอนคว่ำเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้รับออกซิเจนมากขึ้น
เมษายนอย่างที่ขึ้นให้คุณผู้ชมหน้าจอเลย
นครบอกว่าพูดช้าลงเหนื่อยเกิดจากอาการเหนื่อยมากนะคะ
แล้วช่วงบ่ายเนี่ยแพทย์แจ้งมาว่านักคอมเองออกซิเจนค่อนข้างต่ำค่ะ
ก็ได้ทำการฉีดยาละลายริ่มเลือด
เพราะว่าริ่มเลือดนี่นะคะไปอุดหลอดเลือดตรงที่ไปเลี้ยงปอด
แล้วก็พบว่าปอดอักเสบด้วย
ส่วนวันที่ยี่สิบไล่กันต่อค่ะนักคอมมีอาการเชื้อลงปอด
เอ๋ภรรยาเนี่ยก็ได้รับผลตรวจจากแพทย์ว่าติดเชื้อโควิดเช่นเดียวกัน
เมษาปอดอักเสบรุนแรงและมีอาการไตวาย
ตอนนี้นักคอมเองต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็มีการฟอกไตร่วมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้นะคะต้องบอกว่า
อกจากจะประคับประคองอาการอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือ
กำลังใจจากแฟนทั้งประเทศค่ะคุณผู้ชม
แห่แหนให้กำลังใจนักคอมกันอย่างท่วมท้นเลยนะคะ
น้องเอ๋ยลูกหลานในวงการบันเทิง
ต่างพากันส่งกำลังใจส่งพลังบวก เยอะมากจ
ขอพรให้นครหายดีหายวันหายคืน
ชนิดที่ว่าท่วมท้นโซเชียลกันเลยนะคะ
หลายต่อหลายคนพากันโพสต์ข้อความโพสต์ภาพของนคร

จริงแล้วทีมงานของไทยรัฐเองก็มีการโพสต์ภาพคู่กับนครด้วยนะ
อย่างพี่บุ๋มปนัดดาเองก็ได้โพสต์เหมือนกันนะคะ

น้องนักแสดงตลกบางคนก็พากันอัดคลิป
นอกจากจะขอให้นครหายป่วยไวแล้ว
ก็ยังขอความช่วยเหลือจากทุกช่องทาง
ที่อยากส่งต่อให้กับครอบครัวของนครด้วยนะคะ
ไม่เว้นแม้แต่ในไอจีของไทยรัฐค่ะคุณผู้ชม
ทันทีที่มีการรายงานข่าวอาการสุดหนักของนคร
ก็มีศิลปินดารามากมายค่ะที่เขาติดตามอยู่เนี่ย
เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจเยอะเลย
ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงรัฐาคุณเอสกันตะพงนะคะเนี่ยค่ะ
คุณฟุ๊กเกิกพลก็บอกว่าให้หายเร็วตัวเองก็ยังป่วยนะ
รวมไปถึงคุณเออัญชาลีด้วยเหมือนกันที่ก็ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า
แต่ก็ยังเข้ามาส่งกำลังใจให้กับนครนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันเริ่มที่จะแบบค่อนข้างอันตรายแล้ว
สำหรับนครนะหลายคนก็เลยเห็นอกเห็นใจ
แล้วก็ส่งความห่วงใยส่งความปรารถนาดีไปให้
เพราะว่านครเองก็เป็นตลกที่ทุกคนรัก
นะ เป็นคน น่ารักด้วยนะ ใช่ ค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ เรามีโอกาสได้พูดคุยกับคุณบอลเชิญยิ้มค่ะ อ่า ค่ะ

คือวันนี้ค่ะตอนบ่ายสองประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
พี่บอลเนี่ยต้องทำเรื่องออกจากโรงพยาบาลแล้ว

แต่ว่าพอถามพี่บอลเนี่ยพี่บอลก็คือ
คือปกติพี่บอลจะสดใสล่าเริงใช่ไหมคุณผู้ชม
แต่ว่าแกเป็นห่วงนาคอมจริงนะคะ

ปลี่ยน ใจ ได้ไหมเลย ก็คืออย่าง ที่บอกจะออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แต่ออกแล้วก็ยังไปหานาคอมไม่ได้นะคะ
ตอนนี้ก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปให้นะคะ

ขอให้นครเนี่ยซึ่งนับถือเป็นเหมือนพ่อเลยเนี่ยค่ะ
หายป่วยไวเราไปฟังบางช่วงบางตอนจากพี่บอลกันนะคะ
ได้คุยคุยบ้างเดี๋ยวไม่ได้ อันดับแรกขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการช่วยเหลือ
ขอบคุณทุกความเป็นห่วงนะครับที่มีให้กับพ่อค่อมนะครับ

ตอนนี้เราก็มีใจดวงเดียวกันนะครับ
ที่อยากจะช่วยเหลือให้พ่อหายเป็นปกตินะครับ

ก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมนะฮะ ค่ะ

ภรรยาของแจ๊ดชวนชื่นอย่างที่ทราบกันนะคะสถานการณ์ตอนนี้
คือเรื่องรถตู้นะคะที่จะไปรับคนป่วยเนี่ยมันขาดแคลนค่ะ

ถ้ารถตู้ของทางทีมที่ดูแลผู้ป่วยไม่เพียงพอ
ติดต่อแจงได้เลยนะคะติดต่อแจ๊ดชวนชื่นได้เลยนะคะ
คือตอนนี้ไม่มีโชว์ไงสามารถที่จะเอารถตู้ไปรับคนป่วยได้
ทิ้งเบอร์ผู้จัดการไว้ด้วยสำหรับติดต่อนะคะ
ก็ใครที่เห็นตรงนี้นะคะแล้วก็อยากได้รถตู้
รถตู้ขาดแคลนจริง ๆ มันมีหลาย ๆ ข่าววันนี้คุณผู้ชม
อย่างอาม่าสามท่านที่ไม่มีรถตู้นะคะ
ไปรับอะไรอย่างนี้ค่ะตอนที่ท่านป่วย
แล้วก็ปรากฏมาทราบตอนหลังว่าอาม่าคนนึงเสียชีวิต
คือตรงนี้แหละค่ะคือมันร่วมด้วยช่วยกันจริงนะคะ
ก็ใครเห็นนะคะโพสต์ตรงนี้แล้วก็อยากจะได้รถตู้
ติดต่อคุณแจงหรือว่าคุณแจ๊ดชวนชื่นได้เลยค่ะ